พูดถึงร่างนาคาราหน่อยกำลังใจ ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะที่กำลังจะออนแอร์แล้ว
รู้สึกภาพยนตร์ยังไงบ้างไหมกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็
เอ่อเราอยากดูพร้อมคนดูมากกว่า
คือเราก็เต็มที่ไปแล้วเราก็อยากรู้ว่าเอามาร้อยกันแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
แต่ว่าเราแค่อยากรู้ผลงานที่เราตั้งใจ
ก็นิดหน่อยแต่ว่าก็ทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
คิดว่านะคือเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นตั้งแต่อ่านบทที่เป็นโทรทัศน์มาอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบอะไรอย่างนี้
มองอย่างนี้หน่อยตอนนี้สถานีแต้วอะไรอย่างนี้
หลายคนมองว่าเออเอาตัวพ่อตัวแม่มาเล่นแต่ว่าเรตติ้งอาจจะยังไม่นี่
แต่คนคาดหวังว่าแต้วจะเป็นตัวที่แบบดึงเรตติ้งให้กับสถานีขึ้นมา
ไม่ใช่แต้วหรอกค่ะมันเป็นแบบด้วยความที่
โปรดักชั่นของละครเรื่องนี้แล้วก็ความตั้งตารอของคนมากกว่า
ที่ทำให้แบบว่าคนรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้เรตติ้งเป็นยังไง
อาจจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ตัวแต้วแน่นอนนะคะ
แต่ว่าผู้ใหญ่อาจจะเพ่งมาที่เราแบบเออเหมือนหวังไว้ที่เรา
คือแต่ว่าทุกเรื่องเขาก็หวังกันหมดทุกเรื่องแหละอะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่แค่แบบ ว่าจะต้องเป็นแบบ ตัวพระนาง เด่นท็อปอะไรอย่างนี้
คือทุกเรื่องเขาก็แบบอยากให้คนดูออกมาชอบอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็อาจจะด้วยปัจจัยหลายอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องของเรตติ้งว่ายังไงแบบละครฟอร์มดีแต่ว่าเรตติ้งอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
แต้วว่าอาจจะด้วย จังหวะสถานการณ์หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของแบบพฤติกรรมคนดูหรือเปล่า
ที่แบบอาจจะมีการเสพ ผลงานแบบนี้ที่เปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างนี้
แต้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โฟกัสของแต้วเวลาละครออกไปอยากให้มันเกิดอะไรมากที่สุด
เหมือนกับถ้าเราเล่นละครแล้วมันไม่มีคนนั่งดูอะมันก็
มันก็นิดนึงแต่แต้วว่าเชื่อว่า
สามารถไปดูย้อนหลังหรืออะไรซึ่งมันก็ไม่ได้นับรวมตรงนั้นใน
เรื่องของการที่แบบว่าจะพิสูจน์ได้ว่าคนดูไม่ดูอะไรอย่างนี้
เขาพูดถึงหรือเปล่าหรือว่าพูดถึงในแง่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันก็มีทั้งแบบความรู้สึก

ฐานะนักแสดงมือรางวัลไม่กดดันเนาะที่จะแบบกับเรื่อง
ไม่ใช่นักแสดงมือรางวัลอะไรเลยคือแบบเราก็
เราก็แค่พยายามทำเต็มที่ในแต่ละเรื่องที่เราได้มา
ค่ะ ก็ฝากเรื่องร่างนักคราด้วยนะคะ
เป็นผลงานอีกเรื่องของแอคอาร์ตที่ทุกคนก็ตั้งใจกันมาก
แล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบเรื่องนี้
แล้วก็เป็นความตั้งใจแบบสุดฝีมือสุดกำลังเลยยังไงก็ฝาก